ถึงจะเป็นน้องใหม่แกะกล่องมาไม่นานนะแต่บอกเลยว่าผลงานการันตีเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาสักเรื่องเลยนะใช่ค่ะ
ด้วยความว่ากระแสน้องแรงมาก

เหล่าผู้จัดที่พร้อมใจยื่นบทดีเล่นให้พี่เถอะ
มาแสดงกับพี่นะนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเหตุบังเอิญหรือตั้งใจ
คุณผู้ชมช่วงหนึ่งปีสองปีที่ผ่านมานี่นะ
ครับเขาได้รับงานแสดงประกบนางเอกตัวแม่ของวงการบันเทิงแทบทั้งนั้นเลยค่ะ
อย่างนางเอกตัวแม่คนแรกเขาประเดิมมาเลยนะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งเจนี่เทียนโพสุวรรณไง
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความหน้าเด็กเป็นเหตุของสาวเจนนี่หรือเปล่านะคะ
ก็ได้มาเล่นประกบคู่กันกับน้องกราฟค่ะ
ซึ่งละครที่หนุ่มกรัฟจะมาประกบคู่กับสาวเจนนี่ก็คือละครเรื่อง
มัดหัวใจใหญ่ซุปตาเออชื่อเรื่องก็น่าดูแล้วนะ
ถือว่าเป็นละครที่หนุ่มกรัฟมาประเดิมเป็นนักแสดงของช่องสามเขาเป็นเรื่องแรกเลย
แล้วก็เป็นการหวนจอนะฮะหลังหวนคืนจอแก้วหลังจากที่สาวเจนนี่เนี่ย
หายไปเพื่อทุ่มเทเวลาให้กับลูกสาวตัวน้อยด้วยนะคะ
ห่างกันเท่าไหร่ สิบหก ปี พี่เจนนี่แก่กว่าน้องกลัฟสิบหกปีแต่หน้าตาพี่เจนนี่น่ารักมากเลยนะใช่ค่ะ
ส่วนนางเอกตัวแม่ของวงการคนต่อมานะคะที่น้องกลัฟได้ร่วมงานด้วยก็คือเจ้าหญิงแห่งวงการค่ะ
พี่แอนทองประสมนี่เป็นไงเรียกได้ว่าสร้างเซอร์ไพรส์ให้แฟนเลยทีเดียวนะคะ
กับการโคจรมาเจอกันของน้องกรัฟแล้วก็นักแสดงยอดฝีมืออย่างพี่แอนทองประสมค่ะ
ถือว่าเป็นการร่วมงานกันผ่านภาพยนตร์แนว romantic comedy นะคะเรื่องบัวผันฟันยับ นะ นี่
ซึ่งคงปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องมีคนตั้งคำถามในเรื่องของความห่างของอายุอีกนะฮะ
จากคู่พี่เจนนี่เนี่ยห่าง สิบหก ปี ส่วนกับคู่พี่แอร์เนี่ยขยับขึ้นไป ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเองนะ เท่าไหร่จ๊ะ
แต่ก็เชื่อว่าคาแรคเตอร์แล้วก็ฝีมือการแสดงของทุกคู่ก็น่าจะทำให้คุณผู้ชมแล้วก็แฟนหนังเชื่อได้ไม่ยากอินได้แน่นอนนะคะ
รวมไปถึงนางเอกคนล่าสุดค่ะที่หนุ่มกลัฟเขาเพิ่งได้ร่วมงานสดๆร้อนๆก็คือสาวเอวบางแห่งยุคใหม่ดาวิกาค่ะ
ซึ่งหนุ่มกราฟนี่นะคะบอกเลยว่าออกตัวนะเขินใหม่ดาวิกามาก
เป็นเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกันแล้วก็เปิดใจผ่านสื่อด้วยว่ารู้สึกขอบคุณทุกโอกาสที่เข้ามาเลยทำให้เขาเนี่ยได้เปิดประสบการณ์การทำงานในรูปแบบต่างๆใหม่ๆด้วยแล้วก็ยังได้ร่วมงานกับนางเอกระดับแถวหน้าของเมืองไทยถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบสุดประทับใจแล้วก็ยากที่จะลืมค่ะ

ณตอนนี้ให้เป็นพี่เจนนี่แล้วกัน
เพราะว่าด้วยตัวเรื่องของละคร

มันจะมีทั้งดราม่ามีทั้งอะไรหลายอารมณ์มากเลยครับ
อย่างพี่แอนนี่คือมันจะออกเป็นทางคอมเมดี้

แล้วเราก็ค่อยจูนกันไปเหมือนกันด้วยครับ

ที่เรามีโอกาสได้เจอกับตัวพี่ใหม่ดาวิกาด้วย

กับแค่เงยหน้าขึ้นมามองหน้าพี่ใหม่และยิ้มแค่นั้นนะครับผมเพราะว่าแรกๆเขินครับ แหมนะ อุ้ยคู่กับใครก็เคมีเข้ากันไปหมดเลยนะคะ ส่วน เอ็ม วี ล่าสุดเนี่ยเจ้าอารมณ์นี้นะคะ ทั้งใหม่ดาวิกาทั้งน้องกลัฟ ใช่
มาเจอกัน สาม วันยอดวิวปาไปแปดแสนกว่าจะเก้าแสนแล้วคุณผู้ชมนะ เชื่อว่าเผลอๆวันนี้เย็นๆก็ทะลุล้านไปแล้ว ใช่แหมก็เนี่ยทั้งสองคน เอฟ ซี เยอะอยู่แล้วฐานแฟนคลับแน่นอยู่